กลัวอยู่เหมือนกันกับภาพภาพนี้
เขาบอกว่าถ่ายรูปเนี่ยนะฮะ
ทำไมศีรษะถึงเป็นอย่างนี้ละเนี่ย

โอ้โหเอาเอาไปถามเจ้าของภาพกันหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
นี่ฮะคุณนัทพลภัยบูลสิริวัฒน์
รองนายกเทศมนตรีตำบลห้วยอ้ออำเภอลองจังหวัดแพร่
นั่งอยู่ตรงนี้แล้วถ่ายรูปออกมาเป็นแบบนี้
ถ่ายวันไหนวันที่สี่มิถุนายนที่ผ่านมา
ไม่นานนี้เองเหรอ เนาะแป๊บเดียวเองอะเมื่อไม่กี่วันอะ
คุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเราก็อยากจะรู้ว่า
มันเกิดอะไรกันขึ้นก็ไปถามคุณนัทพลนะฮะ
เขาก็เล่าว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะมันมีทั้งคนที่เชื่อและไม่เชื่อ
คิดว่าเป็นภาพตัดต่อหรือมุมกล้อง
ส่วนตัวของท่านรองเขายืนยันเองว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่คือภาพจริง
ไม่ได้ผ่านการตัดต่อและไม่รู้ว่าจะตัดต่อไปเพื่อ

ได้ไปบนบานอะไรเอาไว้ที่ไหนแล้วติดค้างเอาไว้หรือเปล่า
นั่นเอง โอ้โห แล้วหลวงพ่อท่านบอกนี่นะท่านเห็นภาพไง เหรอ
ท่านเห็นภาพแล้วท่านทักยังไงรู้ไหม ยังไง
ภาพเดี๋ยวได้ดูอีกสักรอบนึงก็น่าจะดีนี่
เขาบอกตรงนี้มันมี อันนี้ไปทำบุญก่อนถูกไหม
เขาบอกว่าไอ้แอ่งน้ำนั่นน่ะตรงสระน้ำเคยมีคนเสียชีวิตมาแล้วหลายคนด้วย

งั้นแนะนำท่านลองอย่างหนึ่งนะถ่ายตอนกลางวันอย่างเดียวนะตอนกลางคืนอย่าไป
คุณก็อย่าดูสิตอนคืน เออ

คุณนัทพลบอกว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยไปขอเรื่องของคาถาดับไฟกับครูบาอาจารย์
และยังไม่ได้ไปไหว้ครูที่ไม่ได้ไปเนี่ยก็เพราะว่าติดเรื่องของโควิดสิบเก้า

รวมถึงมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ยสามครั้งก็ไปแล้วนะยังไงบ้าง
ครั้งแรกตอนหัดฟ้อนดาบแต่ไม่ได้ไหว้ครูต่อมาเกิดอุบัติเหตุ
ครั้งที่สองได้รับรางวัลชนะเลิศดนตรีไทย
แต่ไม่ได้ไปแก้บนตามที่ขอ

แต่อย่างนี้ก็ล้มไปพร้อมกันไง
ไม่ใช่มอไซค์ล้มอย่างเดียวคนก็ล้มด้วย
ไม่ดิ จะให้มอไซค์ล้มอย่างเดียวแล้วคนยืนดูอะ เอาแล้ว

แล้วครั้งที่สามก็คือครั้งนี้ถ่ายรูปแล้วไม่มีหัว
ยิ่งคิดยิ่งน่ากลัวยิ่งคิดแล้วยิ่งขนลุก

อาจจะเป็นแบบจังหวะแบบดึงกล้องอะไร
เพราะว่าถ้าสังเกตถ้าดูตามวิเคราะห์ตามภาพมันจะเหมือนถนนก็เบี้ยวเหมือนกัน

ลองดูเพราะว่าฉะนั้นก็เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนหนึ่ง

ส่วนเรื่องการแก้บนมีโอกาสก็ไปแก้บนเพื่อความสบายใจ